เมื่อสักครู่นะคะได้เห็นภาพกันไปแล้วเป็นสงกรานต์ที่เห็นแวบๆมีสัตว์ดึกดำบรรพ์ด้วยมาร่วมเล่นสงกรานต์กับเรา
ติเวลาเล่นน้ำสงกรานจะเห็นเล่นกับช้าง

เป็นศูนย์รวมของเหล่าไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆออกมาเล่นน้ำแบบไม่ลืมหูลืมตากันเลยทีเดียว

ชุ่มฉ่ำหัวใจกันเลยค่ะและขอบอกว่าในแบบฉบับที่ไม่เหมือนใคร
เพราะว่าเราจะมาเล่นสาดน้ำกับเจ้าไดโนเสาร์ตัวโตที่รอเราอยู่ด้านในนี้
อุปกรณ์พร้อมแล้วค่ะงั้นเราไปลุยกันเลยค่ะ
จะเห็นพื้นที่จัดกิจกรรมที่เนรมิตลานกว้าง
โดยมีจุดเด่นก็คือเจ้าทีเล็กซ์ไดโนเสาร์ตัวโต
ที่มาพร้อมกับชุดเกราะพร้อมด้วยอาวุธรอบตัว
ยืนตระหง่านท้านักสู้รุ่นเยาว์
โดยสายน้ำที่แสนเย็นฉ่ำกันอย่างสนุกสนาน
ซึ่งก็มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ
มาร่วมสัมผัสความชุ่มฉ่ำกันอย่างคึกคัก
และสนุกสนานไปกับเสียงเพลงมันๆที่เปิดรอเหล่าขาแดนซ์
เมื่อโยกย้ายไปพร้อมกับเจ้าทีเล็กซ์รุ่นน้อง
ที่ขอสลัดความโหด เปลี่ยนโหมดมาเป็นสายแบ๊ว

นอกจากนี้ยังมีไฮไลท์พิเศษที่จัดไว้รองรับนักท่องเที่ยว
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยเฉพาะ
กับการแสดงชุดไดโนโชว์ที่จัดแสดงการละเล่นแบบไทย
ทั้งไดโนซ่อนผ้า โดยเปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้มีส่วนร่วมกับไดโนเสาร์
โดยการหาผ้าที่ถูกนำไปซ่อนไว้ข้างหลังให้เจอ
สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของน้องๆหนูๆได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
รวมถึงการละเล่นแรปกระทบไม้
ออกมาโชว์สเต็ปเต้นราวกระทบไม้
พร้อมกับเหล่านักแสดงมืออาชีพ

มาร่ายรำโชว์ความสวยงามของศิลปะวัฒนธรรมไทย
ให้เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติมากยิ่งขึ้น
ขอทิ้งท้ายด้วยภาพความสนุกสนานจากเหล่าไดโนเสาร์รุ่นเล็ก
ที่ออกมาโชว์สเต็ปราวกระทบไม้

จะสามารถผ่านด่านไม้ที่กระทบกันไปได้หรือไม่

ร้อมๆกันค่ะ ยังไงนะเขาต้องมีจังหวะยังไงนะ
ปานจุติประดับเพชร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน